กิโลทองเทปพิเศษใจบุญสุนทานในวันนี้เป็นโอกาสของคุณมินเธอเลยล่ะครับ
เธอเนี่ยตั้งใจจะมอบเงินที่ได้ทั้งหมดให้กับมูลนิธิ Save Thai Elephant
ยังไงก็ขอให้โชคดีได้ทำบุญเยอะๆแล้วกันนะครับ
ซึ่งด้านหลังแผ่นป้ายจะมีเงินรางวัลคูณสูงสุดถึง ห้าพัน บาท
จะมีเวลาในการตัก สามสิบ วินาทีเท่านั้น
ตักได้เท่าไหร่นำมาคูณกับจำนวนเงินที่เปิดแผ่นป้ายได้
ซึ่งเงินรางวัลรออยู่สูงสุดถึงหนึ่งแสนบาท

เย้

เพื่อช้างมูลนิธิพูดชื่อเต็มๆอีกครั้งได้ไหมคะว่าเราทำเพื่อใคร
เพื่อมูลนิธิ Save Thai Elephant ค่ะ
ด้านหลังเนี่ยจะมีเงินรางวัล หนึ่งพัน บาทไปจนถึง ห้าพัน บาทเลย

ห้าพัน ห้าพัน ห้าพัน ห้าพัน ห้าพัน โอ้โห
คือ หนึ่งพันบาท

เปิดแผ่นป้ายได้เพียงแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเอง
เรามาดูแผ่นป้ายที่เหลือกันดีกว่าครับ
หมายเลขสองคูณ หนึ่งพัน บาท
หมายเลขสามคูณสามพันบาท

หมายเลขห้าคูณสองพันบาท
หมายเลขหกคูณห้าพันบาท
หมายเลขเจ็ดคูณ สี่พัน บาท
หมายเลขแปดคูณสามพันบาท
และหมายเลขเก้าคูณ หนึ่งพัน บาทครับ

ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราตักหลาย ๆ รอบ
วิ่งให้ไวเพราะเขาเด่นเรื่องการวิ่งไวอยู่แล้วนะคนนี้ใช่

ขาสั้นแค่นี้ทำไมวิ่งได้ไวขนาดนั้นคุณผู้ชม

แต่สิ่งของที่จะนำมาเป็นอุปกรณ์ในการตักของคุณก็คือพลั่วทองคำนั่นเองครับ
ขอเชิญพลั่วทองคำ
และนี่คือครัวทองคำอันทรงเกียรติ
ที่วันนี้คุณมินเป็นผู้ที่มีสิทธิ์นำไปตักเงินแสนเพื่อการกุศล
ขอให้ตักได้เยอะๆเลยนะครับคุณมิน

น้องมินของเราทำเงินกับมูลนิธิช้างไทยได้ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทครับ เต็มที่แล้วนะ ถือว่าตักได้เยอะเป็นผู้หญิงที่ตักได้เยอะที่สุด คุณผู้ชมต้องเข้าใจว่าเวลาทำบุญเนี่ยเราอาจจะไม่สามารถช่วยเหลือทุกคนได้แต่ว่าเราทำเท่าเราทำได้